คนไม่รู้บอกว่าสาวเบ้นพรชิตาเนี่ยเงิบ
แต่ออร์แกไนเซอร์บอกว่าจ่ายไปแล้วคุณใช้ชื่อคนอื่นมารับเลี่ยงภาษีหรือเปล่า
ฟังกันดีกว่าว่าพี่มิ๊กจะว่ายังไงนะคะ
อันนี้แหละออกโรงชี้แจงแทนภรรยานะคะพี่เบ้นพรชิตา
หลังจากที่โพสต์ภาพคู่พร้อมกับข้อความตามหาเงินค่าจ้างจากออร์แกไนซ์เจ้าหนึ่งค่ะ
ที่รับงานจากกระทรวงกระทรวงหนึ่งแต่ว่าเวลามันผ่านไปสองเดือนแล้ว
เวลาพี่มิ้วทำงานทีนึงเขาจ่ายตังค์ไงนานปะเวลาไปรับงาน
จ่ายเลย บาง ฉันไม่ได้เคี่ยวฉันไม่ได้เคี่ยว ถ้าไม่จ่ายไม่กลับบ้าน
แต่ทำงานเสร็จจ่ายเลยแต่ดาราบางคนจ่ายเงินก่อนขึ้นเวทีนะจ๊ะ

บอกว่าที่บอกไปว่ายังที่ออร์แกไนท์เขาแจ้งมา
บอกว่าก็จ่ายไปแล้วแต่เบ้นบอกว่าฉันก็ยังยืนยันว่าฉันยังไม่ได้เงิน
แล้วก็ไม่ได้เงินในชื่อของเบ้นแล้วก็ไม่ชื่อของมิกด้วย
พร้อมกับมีการกล่าวติติงดารานะคะ
ล่าสุดค่ะคุณมิกก็ขอชี้แจงผ่านสื่อด้วยตัวเองนะคะ
บอกว่าเหตุการณ์ทั้งหมดเนี่ยมันเกิดจากความเข้าใจผิด
รับเงินค่าจ้างของคุณเบ้นคุณมิกมาแล้วเป็นจำนวน เก้าหมื่น บาทนะครับ
แต่ว่าไม่ได้จ่ายให้แต่เอาเงินไปใช้เอง
โดยตอนนี้ก็ได้รับเงินคืนเรียบร้อยแล้วนะคะ
ด้วยการเลิกจ้างแบบถาวรค่ะ
อีกทั้งคุณมิ๊กเองก็ยืนยันนะคะว่าไม่ได้มีปัญหากับกระทรวง
ที่จ้างงานรวมไปถึงกรมสัมภากรด้วย
สามารถตรวจเช็ครายได้ของทั้งคู่ได้อย่างโปร่งใสเลย
เพราะว่าที่ผ่านมาไม่เคยใช้ชื่อบุคคลอื่นรับเงินแทนอย่างแน่นอนค่ะ
มันเป็นความผิดพลาดของบุคลากร
ซึ่งเขาเนี่ยขโมยเงินเราไป
แล้วเขาเอาใครมารับเราก็ไม่รู้
เพราะมิกกับเบ้นไม่มีเคยให้ใครมารับแทนอยู่แล้ว
เรามีบริษัทเราก็จ่ายภาษีถูกต้อง

แล้วคนนี้ก็ไปโกหกทุกคนว่า
เดี๋ยวค่ะพี่เบ้นเขาไม่รู้ว่าเงินเข้าบัญชีเขาแล้ว
มันก็เลยเกิดเป็นเรื่องต่อจากนั้นมา

เขาไล่ออกทันทีเลยเขาดำเนินคดีของเขา
คือเขามาขอโทษเขามายกกระเช้ามาคือขอโทษ
เพราะเขาก็ไม่รู้ว่าคนของเขาทำแบบนี้
เงินเพิ่งได้หลังจากที่ทุกอย่างเป็นเรื่องเป็นราว

จนกลับจนเรากลับมาจากที่ฮ่องกงกลับมาถึงเมืองไทย
กระทรวงโทรมาคุยเราก็คุยกับกระทรวงเลยไม่มีปัญหา
แต่มีคนของกระทรวงที่อาจจะได้รับข้อมูลไม่ถูกต้อง
จากไอ้น้องคนนี้ที่โกหกทุกคนเนี่ย
คนจ้างเนี่ยเขาจ่ายตังค์มาแล้วแต่ไอคนที่รับเงินมาเนี่ยไม่เอาไปให้ก็แค่นั้น เอง สรุปว่าเรื่องนี้คุณเบ้นชนะค่ะเย้ อืม ค่ะ